ไปดูเรื่องนี้เขาว่ากันว่าเป็นหินประหลาดครับ
รูปทรงเหมือนไข่ดาวที่อยู่ภายในถ้ำเชียงดาว

ถ้าหากเอามือไปถูไถตรงกลางนั้นแล้วก็
มันจะมีบางสิ่งบางอย่างไหลออกมาครับ
คุณหลอกดาว ถูไปถูมาแดงๆไหลออกมาเลย โอ้ยไอ้แดง

ที่นิ้วอะไร หูจะเลือด
ออกอะดิ เวอร์ โอ้ย หลอกดาว

เรื่องของเรื่องครับคนที่เขาถ่ายคลิปนี้
เขาก็ถ่ายเอาไว้กับมุกขำมุกตลกของไกด์นำเที่ยว

เล่าให้ฟังว่าไอ้หินไข่ดาวเนี่ยนะที่เห็นอยู่ในภาพเนี่ย
อยู่ภายในถ้ำเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่

ใครที่ไปเนี่ยก็มักจะต้องไปดูจุดนี้
แล้วไกด์นำเที่ยวเนี่ยเขาก็น่ารัก
ไม่อยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินชมอย่างเดียว
เพิ่มเติมมุกขำไปด้วย
คือไอ้ตรงเนี้ยหลายคนก็มาถูๆไถๆในความแปลก
แล้วเขามองเห็นตอนแรกลักษณะมันเหมือนไข่ดาว
ถ้าดูอย่างนี้ผิวเผินดูผ่าน
มันเหมือนไข่ดาวที่โปะเอาไว้อยู่บนกะเพรา

เพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอไข่ดาวสิ่งหนึ่งที่เราอดรนทนไม่ไหว
จิ้มมันเลย เออ แทงให้ไข่ไหล

เราชอบให้ไอ้น้ำแดงของไข่แดง

สิเผื่อไอ้นั้นไข่มันจะไหลออกมา

เผื่อมีภาพความประทับใจต่างที่ถ้ำแห่งนี้ด้วยนะครับ